بورسعيدي والشباب الاسكندراني، اللمة دي لمة رجال، وأنا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية สวัสดีค่ะ พบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้าคืนนี้เนี่ยใครรู้สึกร้อนจนนอนไม่หลับนะคะ
ร่วมกันเชียร์นักฟุตบอลทีมชาติไทย
ที่จะไปแข่งขันสู้ศึกนะคะ

ในฟุตบอลรอบคัดเลือกโซนเอเชีย
ส่งถ่ายทอดสดยิงตรงมาจากสนามอัลมักตูมค่ะ
จากสาธารณรัฐอารับเอมิเรตค่ะ
คุณผู้ชมจากการตรวจสอบสภาพอากาศในดูไบนะคะ
เราพบว่าสภาพอากาศเนี่ยค่อนข้างคล้ายกับบ้านเราเลยค่ะ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศา

แต่ว่าช้างศึกของเราจะรู้สึกร้อนเหมือน สามสิบแปด องศาค่ะคุณผู้ชม
เนื่องจากดูไบนะคะเป็นพื้นที่ติดทะเล
เพราะฉะนั้นความชื้นสูงนั่นเองค่ะ

คุณผู้ชมคะหลายคนบ่นว่าโอ้โหร้อนเหลือเกิน

แผนที่กลายเป็นสีส้มแบบนี้เลย

เพราะว่ามรสุมจะมีกำลังแรงขึ้น
ทำให้ประเทศไทยของเรามีฝนตกเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ

วันนี้ไปที่ประเทศฟิลิปปินส์กันค่ะเพราะว่า
ที่นั่นนะคะต้องเผชิญกับพายุที่พัดขึ้นฝั่งค่ะคุณผู้ชม
ฝนตกหนักต่อเนื่องทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันนะคะ
ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องเร่งช่วยเหลือประชาชนนะคะ
เป็นผลกระทบจากพายุฉอยหวันนั่นเองคุณผู้ชม
ล่าสุดพบว่ามีผู้เสียชีวิตในฟิลิปปินส์ไปแล้วนะคะ